ตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด

ผมมีหัวใจนะครับ คนสวย เดี๋ยวก่อนเอาถ้า

วันศุกร์แบบนี้สุขสบายๆนะครับคุณผู้ชมครับ

เชิญชมได้เลยครับ

เคยหิวสุดๆไหมครับท่านเคยเป็นแบบนี้หรือไม่
มาดูน้องหมาตัวนี้เมื่อหิวสุดๆก็จะออกอาการโมโหหิวกัดกรงล่ะครับ
แม่ อยากออกไปให้ได้
น้องครับน้องหมาครับกงก็เปิดอยู่นะครับออกไปกินได้เลยนะ
ส่วนรายนี้ค่อยกินค่อยกินค่อยกิน

ตัวเล็กอย่างน้อยสักวันหนึ่งเราจะโตเราจะโต
สู้นะตัวเองตัวเท่าลูกสตอเบอรี่เลยล่ะครับ
ช่วงนี้เด็กปิดเทอมคุณแม่ก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนคุณลูก
ลูกทำอะไรก็เล่นด้วยทุกอย่างแหละครับ
เมื่อคุณลูกยิงปืนเด็กเล่นคุณแม่ก็แกล้งล้ม
แต่คุณแม่ดันลุกขึ้นมาอีกลูกกระโป๊แตกโป๊กอีกครั้ง
น่ารักทั้งแม่ทั้งลูกล่ะครับ

แหมคุณน้องหมาผู้ชื่นชอบเพลงชาติยอดเยี่ยมจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ

อารมณ์แบบนี้แหละครับสีสันข่าวเช้าตรู่วันศุกร์แบบนี้นะครับ
ขอให้มีความสุขสบายๆนะครับ
หมดเวลาแล้วครับกับสีสันข่าวเช้าตู่ทิศเป้อภิวัตจาตา